ส่วนเรื่องนี้เราตามความคืบหน้าให้ต่อเหตุการณ์ที่สุราษฎร์ธานีเมื่อวานเราเล่าไป
คุณผู้ชมส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก

เป็นเหตุการณ์ที่ลูกสาวพาสามีใหม่
ลูกของสามีใหม่และเพื่อนลูกสี่คนบุกเข้าไปในบ้าน
แล้วก็ทำร้ายร่างกายพ่อ
คือพ่อเนี่ยอายุเจ็ดสิบสองแล้ว

แล้วพ่อก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
คลิปที่เห็นก็คือเพื่อนบ้านที่เขาอยู่ใกล้
เขาได้ยินเสียงพ่อร้องว่าให้ช่วยหน่อย
เขาก็เลยพยายามจะไปช่วยแล้วก็ใช้มือถือถ่ายคลิปเอาไว้
ตอนจะไปช่วยเนี่ยเพื่อนบ้านที่เป็นคนถ่ายคลิปบอกว่า
กลุ่มผู้ก่อเหตุตะโกนไล่ด้วยนะบอกว่าไม่ให้มายุ่ง

ข้าวของเสียหายประตงประตูหน้าต่างเนี่ยพังหมด
นี่ค่ะอันนี้คือคลิปที่เพื่อนบ้านถ่ายเอาไว้
แล้วก็เอามาโพสต์ในเฟซบุ๊กนะคะ
ประเด็นคือตัวคุณพ่อเนี่ยบอกว่ามันช้ำใจมากลูกสาวแท้
สิ่งที่เกิดขึ้นคือลูกสาวเนี่ยเหมือนกับหยิบไม้ให้สามีใหม่
เพื่อให้สามีใหม่มาตีพ่อ นี่นะคะ เราตามให้ โอ้โห
วันนี้ทีมข่าวของเราไปที่สภบางมะเดือนะคะ
คือตัวลูกสาวอะค่ะนางนพัดศรอายุสามสิบปีสามสิบสี่ปีนะคะ
ก็ไปพบตำรวจตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
เพราะว่าพาสามีใหม่ก็คือนายชำนาญดำรงวิชพงศ
อายุสี่สิบเจ็ดปีพร้อมลูกสามีใหม่แล้วก็เพื่อนเนี่ยไปทำร้ายพ่อ
ตอนนี้พ่อก็ได้รับบาดเจ็บไปอยู่บ้านน้องสาวแล้วนะคะ
พ่อก็ไม่กล้าอยู่บ้านที่เป็นบ้านหลังที่เกิดเหตุ
ทีนี้ค่ะในตู่เป็นเพื่อนสนิทของนายชำนาญที่เป็นสามีใหม่อะค่ะ
ก็ไปที่สพบางมะเดือนะคะ
ในตู่บอกว่าผมเนี่ยเป็นผู้รับเหมา
นายชำนาญเป็นคนขับรถสองแถวในอำเภอพุนพินสนิทกันมายี่สิบปีได้ละ
ตั้งแต่สมัยเรียนจนตอนนี้ก็ยังสนิทกันอยู่
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่รู้เรื่องมาก่อนเพิ่งรู้ข่าวเมื่อวานนี้
พอรู้ว่านายชำนาญกับนางนพัดศรคบหากัน
ก็รู้แค่ประมาณนี้แหละแต่ไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรกันในครอบครัว
ปีที่รู้จักกันนายชำนาญเป็นคนสุภาพเรียบร้อย
ไม่ก้าวร้าวเชื่อว่าวันเกิดเหตุอาจจะเมา
เพื่อนบอกว่าไม่แน่ใจว่านายชำนาญเนี่ยเมาหรือเปล่านะคะ
แต่นายชำนาญก็ไม่เคยปรึกษาปัญหาครอบครัวอะไรให้ฟัง
ส่วนประเด็นบ้านหลังที่เกิดเหตุนะคะที่เมื่อวานนี้เราเล่าไป
ว่าลูกสาวบอกว่าขายบ้านให้กับสามีใหม่แล้ว
ตัวสามีใหม่ก็เอาเอกสารมายืนยันกับทีมข่าวว่าเนี่ย
ซื้อแล้วจริงตั้งแสนกว่าบาทซื้อแล้วก็เป็นของเขาสิ
เขาก็จะไล่ตัวพ่อออกจากบ้านไงพ่อจะมาอยู่ได้ยังไง
เขายืนยันแบบนี้เนี่ยนะคะเรื่องนี้เพื่อนบอกว่าไม่รู้จริง
เรื่องของการซื้อขายบ้านเดี๋ยวลองฟังเสียงเพื่อน
ที่ชื่อว่าในตู่ดูนะคะ น่าจะฤทธิ์ความเมามากกว่า ครับผม ก็ดื่มนะแต่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับผม ปกติเขาดื่มไหมคะ แล้วเขาคบกับแฟนคนนี้พี่ทราบไหม รู้ว่าคบแต่ไม่รู้ระยะเวลาแต่นิ
ทีมข่าวก็เดินทางไปที่บ้านหลังเกิดเหตุอีกครั้งนะคะ
พบกับนายพยุงผู้เสียหายค่ะ
ก็คือตัวคุณพ่อนะคะ เขาก็ไปดูบ้าน
แล้วก็ตามหาหลานสาววัยเจ็ดขวบที่ไม่ได้กลับมาบ้าน
คุณพ่อก็ผอมนะคะเมื่อวานนี้เพื่อนบ้านก็บอกว่า
ลูกสาวก็ทิ้งไว้อดอยากอะไรแบบนี้
ก็เดินดูรอบรอบบ้านตัวพ่อก็บอกว่า
พอรู้ว่าลูกสาวกับนายชำนาญโดนจับเนี่ยดีใจนะ
สมควรแล้วที่โดนจับ พ่อบอกนะคะ
ก็มาทำร้ายพ่อลูกที่ไหนเขาทำกัน
การที่ลูกสาวโดนจับเนี่ยพ่อบอกดี
พ่อจะได้ไม่ต้องโดนทำร้ายอีก
แล้วลูกสาวก็จะได้ไม่ต้องตระเวนไปอยู่ที่นั่นที่นี่
มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งคือคุก ไง คุกอะเหรอคะ โอ้
บอกลูกสาวจะได้มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งก็อยู่ในคุกเลย
ที่นอนก็มีข้าวก็มีไม่ลำบากด้วย
พ่อบอกแบบนี้เลยคุณผู้ชม
ทีนี้ค่ะตัวลูกสาวกับสามีใหม่เขาปฏิเสธ
เขาบอกว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกายคุณตาพยุง
เขาบอกว่าแค่เข้าไปไล่ให้ออกจากบ้านเท่านั้นไม่ได้ทำร้าย
แต่คุณตาแกมีแผลแกบาดเจ็บ
คุณตาพยุงบอกว่าไม่จริงอะเนี่ยดูแผลสิ
ส่วนเรื่องที่ลูกสาวกล่าวหาว่า
ตัวเองเนี่ยไม่เคยทำงานไม่เคยดูแลลูกก็ไม่จริง
ถามกลับหน่อยพ่อเนี่ยอายุขนาดนี้แล้วเนี่ย
แก่แล้วเนี่ยลูกสาวยังอยากให้พ่อไปทำงานอะไรเหรอ
ควรจะเป็นลูกไม่ใช่เหรอที่เลี้ยงพ่อยามแก่เท่า
ส่วนเงินที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเงินจากรัฐบาล
สูงอายุหรือเงินอะไรก็ตามแต่
ยืนยันว่าให้ลูกสาวทั้งหมดนะคะ

ที่ผ่านมาเนี่ยก็ยอมรับว่าตีหลานสาวบ้าง

แต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาเลี้ยงเด็กมันก็ต้องตีบ้าง
เวลาดื้อก็ต้องอบรมสั่งสอนเป็น
ไม่ได้ที่จะไม่ตีเลยส่วนเรื่องบ้านหลังเนี้ย ก็เท่าที่รู้เหมือนกับว่าโอนให้นายชำนาญที่เป็นสามีใหม่อะเป็นเจ้าของบ้านไปละ ซื้อขายกันลับ ค่ะ
หลังพ่อไม่รู้เรื่องเลยอะ แล้วไล่พ่อเฉยเลยอะ อ้าว
พ่อเลยบอกว่าถ้าจะไล่เนี่ยพ่อก็พร้อมย้ายออกนะ
แล้วพ่อจะไม่มีวันกลับมาอยู่บ้านหลังนี้อีก
ทีนี้ค่ะพอพูดถึงหลานสาววัยเจ็ดขวบ
พยุงน้ำตาไหลเลยคุณผู้ชม

ไม่ขออะไรแล้วนะชีวิตนี้
ขอแค่หลานสาวให้กลับมาอยู่ด้วยได้ไหม

มาก อยากดูแลหลาน อยากให้หลานได้มีโอกาสเรียนหนังสือหนังหา พอใจ พอใจที่ว่า
มาตีพ่อทำอะไรพ่อ พอใจแล้วที่โดนจับ นี่เขาก็คือจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายลุงโอเคไหม อยากบอกอะไรถึงตัว ลูกสาวกับชำนาญไหม ครับ โอเคครับ อยากอยากบอกว่าอยู่นะมีที่กินที่นอนนะ

เราได้ร้อนหาบ้านเช่าอยู่ ให้อยู่ในคุกไป เมื่อ ให้อยู่ในคุกไปเลย ไม่อยากช่วยเขาออกมาเหรอคะไม่ช่วยลูกเหรอ ไม่ ไม่ช่วยเพราะมาจะมาฆ่าผมอะ
พูดนะว่าจะมาฆ่าผม

ให้มาถามชาวบ้านแถบนี้ดู

แต่ผมอยากให้หลานกลับมาอยู่

เขาจะทำหนังสืออะไรได้

แต่ผมอยากให้หลานกลับมาสุดๆเลย

ตำรวจเนี่ยสอบปากคำนางนพศร

ทั้งสองคนยอมรับสารภาพว่าเข้าไปทำลายทรัพย์สินในบ้าน
แล้วก็ไปไล่ตาพยุงจริง
แต่ปฏิเสธเรื่องการทำร้ายร่างกายค่ะ

โดยมีอาวุธจนเป็นเหตุให้เกิดอันตราย

เป็นพระราชบัญญัติความรุนแรงในครอบครัว
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ด้วย
ตำรวจคัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวนนะคะ

แล้วเดี๋ยวก็จะนำตัวไปฝากขังศาล

ส่วนตัวหลานสาวของตาพยุงอะค่ะ

นางนพศรให้ญาติมารับไปดูแลแล้ว

ที่จะให้ลูกสาวอยู่ในความดูแลของตาพยุงด้วย